เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องของพระนักพัฒนากันบ้าง
ตอนนี้เชิญชวนในการที่จะร่วมกันทอดผ้าป่านะครับ
ก่อนที่จะถึงช่วงของเข้าพรรษา
วิธีการในการทอดผ้าป่าหรือว่าเครื่องอัฐบริคารต่างก็มีหลากหลาย
คราวนี้ณพระนักพัฒนาเชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญผ้าป่าโซราเซลล์

โซล่าเซลล์ก็นำแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า
ใช่นะครับแต่คราวนี้จะเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันทำบุญ

ไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นทองนะแต่เป็นโซราเซลแทนนะครับ
โดยพระพงศกรสุธาธิโกนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นพระนักพัฒนา
ควบคุมดูแลการติดตั้งแผงโซราเซลล์ภายในวัดสมหวังวนาบราม
ตำบลวัดประดูกอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
หลังจากได้รับแผงโซลาเซลมาจากการทอดผ้าป่า
เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ภายในวัดนะครับ

ท่านบอกว่าอุปสมบทที่วัดแห่งนี้มาเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ
จากนั้นก็ได้ไปศึกษาพระธรรมที่วัดราชนัดดากรุงเทพ
ส่วนตัวนี้มีความสนใจเรื่องของพลังงานทดแทน
ศึกษาด้วยตัวเองใช้เวลานานกว่า สี่ ปี

ก่อนจะพบญาติโยมที่มีความรู้ด้านแผงโซราเซล
จึงเริ่มทำโครงการทอดผ้าป่าโซลาเซลล์ให้กับวัดป่า
มีความต้องการใช้ไฟฟ้าแล้วก็นำไปติดตั้งให้ฟรีนะครับ
ผลจากการทอดผ้าป่าโซราเซลก็สามารถให้แสงสว่าง
แก่วัดป่าในพื้นที่ภาคกลางไปแล้วถึงสี่วัดนี่คุณ
ในส่วนของวัดสมหวังวนาบรามซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดนะครับ
ก็ได้นำแผงโซลาเซลที่มีขนาดกำลังการผลิต
กระแสไฟฟ้า สิบ กิโลวัตต์มูลค่ากว่า สี่แสนบาทไปติดตั้งให้
ประหยัดค่าไฟฟ้าได้เดือนละเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แบบนี้นะครับ
เอาล่ะบอกบุญบอกต่อกันหน่อยคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมที่สนใจที่จะทอดผ้าป่าโซราเซลล์
ก็ติดต่อหรือว่าหรือว่านะถ้าสนใจเรื่องของพลังงานทดแทน
ติดต่อได้ที่พระพงศกรเลยนะครับ
ท่านบอกว่าสามารถติดต่อขอเรียนรู้จากท่านได้

โดยท่านยินดีถ่ายทอดความรู้ให้
โดยไม่คิดมูลค่าใดนั่นเองนะครับ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ดีย้ำวัดกันอีกสักหน่อยนะฮะ
ก็เป็นวัดป่านะครับ
ที่สุราธานีตำบลวัดประดูกอำเภอเมืองนั่นเอง
วัดสมหวังวนารามนะครับ